กรณีค่ะคุณผู้ชมคะที่ส่งเรื่องเข้ามาทางทีมข่าวของเราแล้วก็ขอความช่วยเหลือ
มาดูกรณีนี้นะคะเป็นชุมชนที่เขาเป็นมุสลิมกันนะคะสามหมู่บ้านติดโควิดเจ็ดสิบคน
เจ็ดสิบคนคุณผู้ชมแล้วต้องกักตัวหกสิบกว่าคนยังไม่มีหน่วยงานไหนไปดูแลเลย
ชุมชนเกาะเนนค่ะเขตคลองสามวากรุงเทพนะคะก็เลยส่งเรื่องมากับทีมข่าวขอความช่วยเหลือจากเรา
บอกว่าเนี่ยไม่มีหน่วยงานไหนเข้าไปดูแลเลยทีนี้ค่ะทีมข่าวของเรารับเรื่องมาแล้วเราก็ประสานกับทางเพจเส้นได้
หลายกรณีนะคะที่ทางเพจเส้นได้เขาก็ช่วยเหลือร่วมมือกับทางทีมข่าวของเราก็ต้องขอบคุณด้วย
ทีเนี้ยเอาอุปกรณ์การตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ลงพื้นที่ไปตรวจเลย สามชุมชน ชุมชนเกาะขุนเนน ชุมชนเจริญสุข ชุมชนวาสิทถี มีคนอยู่เป็นพัน
สองร้อยห้าสิบ ครอบครัวค่ะคุณผู้ชมคะทีมข่าวได้คุยกับผู้นำชุมชนนะคะในหล่อสุดประเวศอายุสี่สิบแปดคือเป็นโต๊ะอิหม่ามอะค่ะ
ก็บอกว่าก่อนหน้านี้สามหมู่บ้านติดโควิดกันเยอะมากแต่ทุกคนเนี่ยนะดูแลกันเอง ไม่มีการช่วยเหลือจากหน่วยงานไหนเลยดูแลกันเอง อ่า
ก็ช่วยกันบริจาคสมทบทุนใช้เงินส่วนตัวซื้อข้าวสารอาหารแห้งก็ไปส่งให้กับครอบครัวที่เขาต้องกักตัว
แต่มันก็ช่วยได้แบบไม่ทั่วถึงหรอกโดยเฉพาะเรื่องของทุนทรัพย์ตอนนี้มันเกินกำลังแล้วจริงๆก็กลัวว่าจะติดเชื้อกันเพิ่มมีบ้านหลังหนึ่งมีผู้สูงอายุเสียชีวิตด้วยนะ
ครับ เสียชีวิตไปแล้วก็เนี่ยเสียชีวิตแล้วก็รอผลตรวจอยู่อะยังไม่รู้ว่าติดไม่ติดแต่เสียชีวิตไปแล้วเขาไปไหนกันไม่ได้เลยนะคะไม่สามารถออกไปไหนกันได้คนที่เสี่ยงคนที่ติดเชื้อเขาก็อยู่กันในชุมชนแบบเนี้ย
แรกก็ เกิดขึ้นหลังสองหลัง นะหลังแรกนี่ก็สิบห้าสิบหกท่านเหมือนกันเหมือนเคสที่ไปตรวจตะกี้นี้ยี่สิบ คือไปอยู่โรงพยาบาล ก็คนแก่ก็เสียชีวิตไปสองท่านหลังนั้นนะแล้วตอนนี้หายปกติ ก็ทำดูแลกันมาตอนนี้มันเพิ่มเพิ่มขึ้นเยอะขึ้นเยอะ ช่วงนี้ก็สามสิบหลังคาเรือนแล้วครับ อีกหกสิบกว่าท่านนี่คือรอการรักษารอเตียง อาจจะมีอาการหนักมั่งน้อยบ้าง ก็สุ่มเสี่ยงครับก็ช่วยกันนะใน
ชุมชนเราก็พยายามนะครับพยายามเตือนทุกคนว่าตอนนี้ให้อยู่บ้านใครบ้านมันป้องกันกันทุกอย่างถึงจะไม่เป็นก็จริงนะครับตอนนี้จะใช้ชีวิตแบบใหม่แล้ว นะตัวใครตัวมัน คือผมก็จะบอกเสมอว่าให้เราทะเลาะกันปลอมๆ ทีนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่จากกลุ่มเส้นได้อะค่ะนายโสพลแก้วศรีจันทร์ก็บอกว่าได้รับการประสานขอความช่วยเหลือจากภรรยาของโต๊ะ
ทูลมาก็เลยตัดสินใจลงพื้นที่ไปตรวจให้เลยทางเส้นได้บอกว่าพวกผมเนี่ยไปคอประตูบ้านเลยนะครับแล้วตรวจให้ทุกบ้านในชุมชนเลยนะแล้วก็จะมีการตั้งจุดด้วยนะคะตั้งจุดที่มัศยิตเพื่อให้ประชาชนในชุมชนเนี่ยทยอยกันมาด้วยทีละชุมชนมาที่มัศยิตนะคะลดความเสี่ยงลดความแออัดคนไหนเสี่ยงสูงคนไหนเป็นผู้สูงอายุไม่ส
มารถออกมาจากบ้าน ได้ เดี๋ยวทางเพจ เส้นได้อะ เขาไปเขาไปหาที่บ้าน เลยไม่ต้องไป ลงทะเบียนไม่ต้องลงชื่อไม่ต้องรอ คิวอะไรทั้งนั้นเ ดี๋ยวเขา จะช่วยคือเบื้อง ต้นเนี่ยตรวจให้ หมดก่อน จะได้รู้ จำนวนที่แท้จริง ใครป่วย ใครไม่ป่วยอย่างไร ทีนี้ก็จะ ได้ประสาน ความช่วยเหลือต่อเนื่องในเรื่องของการรักษา หลัง จากที่เข้ามาแล้ว เนี่ยก็ คือสิ่งที่เห็น ก็คือ มะ นะครับมะแม่ ของ น้อง อัดเนี่ยอาการ ค่อนข้างสาหัสนะครับได้มี การให้ ให้ ออกซิเจน ในการช่วย หายใจ แต่ ก็ สุดท้ายผมได้ติดต่อไปที่ครับ
วันนี้ก็คุณซันมาซึ่งเป็น ภรรยาของอิหมัมนะครับก็ได้ติดต่อเข้ามาเพื่อ ให้ตรวจเชิงรุกในชุมชนนะครับแล้วเป้าหมายวันนี้ที่เราจะทำการตรวจก็คือหกสิบท่าน นะครับก็คาดหวังว่าเราจะเจอผู้ติดเชื้อน้อยที่สุดบางคนเป็นผู้ป่วยติดเตียงไม่สามารถออกไปตรวจข้างนอกได้เราก็ต้องมีความจำเป็นที่จะต้องเข้าไปตรวจในพื้นที่ให้เขาแล้วก็แจ้งยืนยันผลไปที่

ค่ะอย่างที่ทางคุณโสพลจากกลุ่มเส้นได้บอกว่าตั้งใจจะตรวจให้กับกลุ่มเสี่ยงหกสิบคนก่อนใช่ไหมคะ ครับ
ก็นำฟ้าทลายโจรให้รักษาตัวอยู่ที่บ้านไปก่อนในเบื้องต้น
แล้วก็ประสานความช่วยเหลือให้ต่อไปในระยะต่อไป
คือชุดตรวจเชิงลุกเนี่ยทำให้เราได้แยกผู้ที่ติดเชื้อออกมาจากชุมชนได้รวดเร็วขึ้น
ใช่ค่ะเพราะว่าคนในพื้นที่ที่เขาเป็นกลุ่มเสี่ยง
เขายังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าติดหรือไม่ติดแล้วก็ยังอยู่กับคนในครอบครัวอย่างนี้ค่ะ
ก็เหมือนชุด Rapid Test ที่ไทยรัฐกรุ๊ปกับพันธมิตรภาคเอกชนตอนนี้ไปกับสปสชแล้วก็ทางกทม.
ก็ช่วยได้หลายชุมชนนะในการที่จะตรวจคัดกรองเชิงลุกนะ ใช่ค่ะ